ใครที่ชอบทานส้มตำรสแซ่บแล้วอยากจะพาคุณแม่เนี่ย
ไปทานในช่วงวันแม่นี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เพราะว่าไปกินส้มตำรสแซ่บแล้วเนี่ยที่แซ่บกว่าส้มตำก็คือ
ลีลาการขายของแม่ค้าค่ะแซ่บจนต้องมีการแชร์ต่อกันเลยล่ะค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวคือตัดภาพมาที่พวกเรารู้สึกตกใจตัวเอง

ดิฉันสนุกไงเห็นเขาเต้น
สนุกเหรอเหมือนโดนน้ำร้อนสาดไง
ดินดุ๊กดิ๊ก เต้นด้วยไงไปกินส้มตำแล้วมันเผ็ดก็ต้องแบบ
นี่น้องใบตองดูลีลาคนนี้เหรอครับที่บอกว่า

ใช่แล้วค่ะร้านนี้เนี่ยแซ่บสมคำล่ำลือเลยตั้งแต่แม่ค้าแซ่บท่าเต้นแซ่บรสชาติก็แซ่บจริงๆร้านนี้คือร้านส้มตำอีเถิก
เราไม่ได้หยาบคาย ชื่อร้านเขาจริงๆส้มตำอีเถิกเนี่ยนะคะ สร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้ากระตุ้นการขายได้ดีมากทีเดียวนะคะ ค่ะ
เจ้าของร้านก็คือคนเสื้อแดงคนนี้นางสาวสุจิราเกรดแก้วนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าร้านส้มตำของตัวเองเนี่ยได้ชื่อมาจากเอกลักษณ์ของตัว
ก็คือเพื่อนชอบเรียกตัวเองว่าเถิกไงอ๋อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
มีรอยยิ้มตัวเองกับพนักงานส่วนใหญ่ในร้านเนี่ยเป็นแดนเซอร์มาก่อน

ใช่ก็เลยนำการเต้นมาโชว์ลูกค้าแบบนี้ก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์ของร้านไปเลยนะคะ
มีเมนูขึ้นชื่ออย่างเช่นตำปูนาไร้เส้น
ตำปูนาไร้เส้นเหรอนี่นี่โอ้โห
ต้นเสร็จก็มาแกะปูเลยคุณ นี่คือปูนาเหรอเนี่ยตัวใหญ่
ถ้าเกตัวใหญ่ซะไม่มี เพลงนี้น่าจะเต้นในร้านด้วยนะคะ
แล้วก็มีปูนาอบกระบอกไม้ไผ่ด้วย
โดยปูนาที่ใช้เนี่ยเขาได้มาสดจากเกษตรกรที่จับ
มาตามทุ่งนาเลยนะคะปูนาจริงเลยแล้วก็ส่งให้ทางร้าน
เมนูทุกอย่างเนี่ยเขาทำเองหมดเลยคุณสุจิราเนี่ย

นักเรียนนักศึกษาคนทำงานสามารถรับประทานได้หมดทุกเพศทุกวัย
เพราะว่าเมนูจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า

นี่ปูนาอบกระบอกไม้ไผ่อะไรอย่างนี้โอ้โหน่ากินมากเลย
สำหรับใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรสชาตินะคะไปกันได้เลย
ร้านตั้งอยู่ริมถนนมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กำแพงเพชร
หมู่บ้านหัวยางหมู่ที่สองตำบลนครชุม

มราชพัฒน์กำแพงเพชรนี่เคยไป

ไปทำอะไรคะคุณไปทำอะไรที่ราชพัฒนกำแพงเพชร

เขาบอกว่าคนแถวนั้นรู้จักกันดีว่าเนี่ยเป็นถนนเส้นหลังมราชพัฒน์นะคะ
ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสี่ทุ่มเลย

ถามว่าเจ้าของร้านจะเต้นไหมวันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเจ้าของร้านนี้เต้นให้แบบโอ้โห